ไปแอวลำปูนนะไปตรวจราชการนะฮะ

เมื่อวานอ้อนพี่น้องประชาชน

รักกันมันเมินนะฮะฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีในการลง
พื้นที่ไปพบปะพูดคุยกับชาว
ชาวลำพูนกันกับเจ้า หลายอย่างมีปัญหามาหลายรัฐบาลแล้วไม่มีแก้ได้ เพราะกลัวเสียคะแนน แต่ถ้าเราไม่แก้ตรง

รัฐบาลจะโดนฟ้องมาตลอดแต่รัฐบาล

อะไรต้องต้องทำสัญญาไม่ทำไม่ทำไม่ทำ

ถึงเวลาวันนี้มันมากองอยู่เนี่ย

หยอดคำเมืองอู้คำเมืองปิดท้ายตัวหน้าฮะ

เหมือน เหมือนเดิมเหมือนเดิม คือแข็งมาตลอดตอนพูดนะบอกว่าวันนี้มีความสุข
หัวใจเต้นช้าลง หัวใจนายกเต้นช้าลงแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคุณครับ
คือไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนตอนอยู่กรุงเทพเพราะอยู่กรุงเทพ

ก็พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็ไปตรวจเยี่ยมนะครับ
แล้วก็ไปท่องเที่ยวชุมชนต่างนะครับ
แล้วก็ชุมชนท่องเที่ยวบ้านหนองเงือกจังหวัดลำพูน

เชื่อว่าจะมีคนคอยหาประวัติของตนเอง
มาเล่าต่ออย่างยาวแน่นอนฮะ
ทั้งที่ตัวเองก็รู้ประวัติของตัวเองดีอยู่แล้ว
เหมือนว่ามีคนบอกขุดนู่นขุดนี่มา
ลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวลำพูนนะครับ
ทั้งการเดินทางไปศักระอนุสวรีพระนางจามเทวี
ซึ่งเป็นองค์ปฐมมกษัตริย์แห่งนครฮริพุนชัย
ด้วยการแขวนโคมบูชาถวายตามประเพณีปฏิบัตินะครับ
แล้วก็โคมที่นายกรัฐมนตรีเขียนข้อความเอาไว้

บอกว่าขอให้ชาวลำพูนมีความสุขสมปรารถนาทุกประการ
ขอให้คนไทยประเทศไทยสุขสงบมั่นคงยั่งยืน
ลงชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
จากนั้นก็ชมขั้นตอนการทำโคมไฟล้านนาจากชาวบ้าน
และคนพิการทางการได้ยินด้วยนะครับ
แล้วก็ก่อนกลับจากที่นี่ก่อนออกจากที่นี่
กลับให้กับนายกรัฐมนตรีนะครับ

ก็นายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็แน่นอนยังเดินทางไปศักระกู่ช้างกู่ม้า
ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวลำพูน
นายกชมการฟ้อนเมืองการแสดงมวยโบราณ

และช่วงหนึ่งที่เดินทางไปยังวัดพระธาตุธริพุนชัย

ซึ่งท่านเจ้าอาวาสได้บายสีสวดเรียกขวัญ

แล้วก็ให้พรให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีก ยี่สิบ ปีนะครับ นะครับ ครับ
เป็นที่สังเกตว่าการลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรีที่จังหวัดลำพูน
ไม่มีสี่รัฐมนตรีที่เข้าร่วมพักพลังประชารัฐด้วย
ไม่ว่าจะเป็นนายอุตมะนายสนทิรัฐนายกรอบศักดิ์
แต่ก็มีการตั้งคำถามว่าจะยังสามารถลงพื้นที่ได้หรือไม่

นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีตอบคำถามในเรื่องนี้บอกว่า
ก็สามารถลงพื้นที่ร่วมกับนายกรัฐมนตรีในเวลาราชการได้
หากไม่ได้ไปหาเสียง เพราะหากมีหน้าที่ถ้าไม่ทำ
ก็ถือว่าบกพร่องในตำแหน่งรัฐมนตรีนะ
แต่เมื่อปฏิบัติก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการออกไปหาเสียงได้ง่ายเหมือนเดิม
เหมือนกันอีก ทีนี้การวางตัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ใช่
ขณะที่การลงพื้นที่เขตบึงกลุ่มของนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้จัดตั้งพรรครวมพลังประชารัฐเพื่อตั้งโต๊ะหาสมาชิก
ในขณะที่พักการเมืองอื่นยังไม่สามารถหาเสียงได้นั้น
ก็บิ๊กป้อมนะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ชี้แจงนี้นะครับ
ชี้แจงออกมาบอกว่าคอสชยังไม่ได้ปลดล็อก
จึงต้องถามกรกตที่มีหน้าที่ในการดูแลว่า
การทำของนายสุเทพทำได้หรือไม่
ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็จบไปนะครับ
อกจากนี้พลเอกประวิทย์ยังยืนยันว่า
แมพเลือกตั้งยังเป็นกำหนดเดิม
ไม่มีเหตุอันใดที่จะต้องเลื่อนการเลือกตั้งนะครับ
ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
โดยระบุว่าไม่เห็นจะมีปัจจัยใดมาทำให้การเลือกตั้ง
ต้องเลื่อนออกไปนะครับ

นำให้คุณผู้ชมได้ชมกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ